งานบุญงานบวชงานบันเทิงทีไร

มาอีกแล้วที่บุรีรำนะคะเป็นงานบวชค่ะ
มีคนถูกยิงกลางงานบวชเจ็บไปสองคน

มีกลุ่มนึงไล่อีกกลุ่มนึงก็หนีไม่คิดชีวิตล่ะค่ะ
เพราะกลุ่มที่ไล่มาเนี่ยมีผู้ชายสวมเสื้อแขนยาวสีฟ้า

เขาถือปืนสายไปก็สายมาเห็นในมือแม่มือขวาน่ะ
เห็นปืนชัดเลยเห็นไหมคะที่ผูกผ้าขาวม้าไว้ที่เอว
เดินถือปืนแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ
ทำท่าจะยิงใส่กลุ่มที่จะวิ่งหนีอีกด้วย
คลิปนี้เนี่ยแม้จะเป็นคลิปสั้นแต่มันก็มีความหมายค่ะ
ให้ข้อมูลแค่ว่าเป็นคลิปหลักฐานตีกันในงานบวชเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ
โดนยิงกันไปสองคนที่ไหล่คนนึงที่ขาคนนึงเกิดขึ้นที่บุรีรำ
ชาวเน็ตที่เข้าไปดูคลิปนี้ส่วนใหญ่ตั้งข้อสังเกตว่าช่วงหลัง
งานบวชเนี่ยมันเป็นงานบุญด้วยซ้ำทำไมตีกันบ่อยเหลือเกิน
เขาบอกปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากเหล้านั่นแหละเพราะว่ามันมีการเลี้ยงเหล้าในงานบวช
ทุกคนก็เลยกินกันจนเมาไม้ขาดสติแล้วก็เกิดเป็นภาพเหตุการณ์แบบเนี้ย
ซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่ยังมีจังหวัดไหนบ้างที่เราไม่ได้เล่าอะ
มันไม่ควรจะเกิดในงานบุญนะนะหรือต้องออกกฎหมายงานบุญห้ามดื่มเหล้าไหมหรือยังไง